เมื่อวานี้เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้
บริษัทผลิตเครื่องสำอางอยู่แถวนนทบุรี

แต่ว่าล่าสุดเพิ่มสองคนนะคะเป็นสามคนนะคะ
และวันนี้เองตำรวจลงพื้นที่หาสาเหตุหาต้นเพลิง
และพยายามที่จะเรียกตัวเจ้าของโรงงานมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจำรัฐธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐานและตำรวจภูธรปากเกร็ด
วันนี้ไปด้วยกันเลยค่ะไปลงพื้นที่โรงงานผลิตเครื่องสำอาง
คือบริษัทมินเทคลาบาลาทอรี่จำกัด
ภายหลังจากที่เมื่อวานนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้มีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิต
วันนี้ก็ตำรวจนะคะต้องการหาพยานหลักฐาน
เพื่อยืนยันถึงจุดต้นเพลิงเพื่อให้แน่ชัดว่าเกิดจากจุดใดกันแน่
วันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางค่ะลงพื้นที่เก็บพยานวัตถุอย่างละเอียด
เอาไปตรวจพิสูจน์ซึ่งคาดว่าจะทราบความชัดเจนเร็วนี้นะคะ
นอกจากนี้ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมออกมา
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมสองคนนะคะ
คือนายนัฐการบัวบางและนายจามอนคำอ่อนสา
นายนัฐกาลเสียชีวิตเมื่อช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งนายจามอนเสียชีวิตช่วงตีห้านะคะ
ก็ทำให้ตอนนี้ยอดรวมผู้เสียชีวิต สาม คนบาดเจ็บ หนึ่ง คนค่ะ แรกเนี่ยเสียชีวิตที่เกิดเหตุหนึ่งคนตามที่พวกเราทราบ และบาดเจ็บอีกสามคน
เมื่อเช้าได้รับรายงานจากผู้กำกับว่าเสียชีวิตเพิ่มมาอีกสองคน นะครับส่วนคนที่สี่นั้นอยู่อยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์อยู่แต่อย่างไรก็ตามในขั้นนี้เนี่ย ผลการสาเหตุทั้งหมดต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานในการตรวจสอบ
ทั้งหมดขณะนี้รอผลกองพิสูจน์หลักฐานหนึ่งกำลังเดินทางเข้ามาเพื่อตรวจสอบแต่อย่างไรก็ตามผมเรียนเลยว่า
วัตถุตรงนี้เนี่ยเสียงที่เกิดขึ้นที่บอกว่าเสียงเหมือนระเบิด
เสียงดังขึ้นแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนั้นเราอยู่ระหว่างการตรวจสอบของกองพิสูจน์หลักฐาน
นะครับเนื่องจากโรงงานแห่งนี้เราต้องตรวจสอบทั้งหมดว่า
มีการขออนุญาตถูกต้องไหมและมีการขบวนการผลิตต่างๆถูกต้องไหม
แล้วก็มีการแจ้งยังผู้เกี่ยวข้องถูกต้องไหม
เราต้องตรวจสอบนิติบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการผู้จัดการ
เราต้องเรียกสอบส่วนทั้งหมดนะไม่ต้องห่วงครับ
ผมเรียนผู้ผู้พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตว่า
ตำรวจจะเร่งรัดดำเนินการและจะให้ความเป็นธรรมเต็มที่
ตอนนี้เองตำรวจนะคะพยายามติดต่อเจ้าของโรงงานเพื่อเข้ามาสอบปากคำนะคะ
สอบปากคำว่าในโรงงานมีอะไรเสี่ยงที่จะเป็นต้นเหตุของเพลิง
ระบบไฟฟ้าเป็นอย่างไรมีการตรวจเช็คอย่างไรมีความถี่อย่างไร
จะมาเจอเมื่อไหร่พร้อมยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
อย่างเต็มที่นอกจากการทำหน้าที่ของตำรวจแล้วนะคะ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะมีหนังสือ
เรียกให้นายจ้างเข้ามาชี้แจงข้อที่จริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ภายในวันที่สี่ธันวาคมนี้
จากนี้เตือนไปที่สถานประกอบการอื่นให้ตระหนักและให้ความสำคัญ

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยของคนที่ทำงานในโรงงาน

แต่ว่าถ้าระบบมันดีเขาก็จะออกได้ถูกทาง
ไม่เกิดเหตุสลดเพราะว่าเนี่ยสามชีวิตเลยนะคะที่ต้องเสียไป
เรื่องการจัดอบรมให้ความรู้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ